หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับคุณผู้ชมภารกิจการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย
อับปางลงนะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยเราสรุปตัวเลขชัดๆกันอีกสักครั้งนะครับ
เพราะภารกิจการค้นหาเมื่อช่วงเย็นเนี่ยก็เจอเพิ่มอีกหนึ่งร่างประมาณสักใกล้ๆห้าโมงเย็น
ดูข้อมูลตัวเลขล่าสุดครับ วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม สรุปตัวเลขกำลังพลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นาย
ที่ไปภารกิจบนเรือหลวงลำดังกล่าว รอดชีวิตช่วยได้แล้ว เจ็ดสิบหก นาย
เสียชีวิตตัวเลขตอนนี้ขยับมาที่ สิบแปด นาย ผู้สูญหายที่ต้องเร่งค้นหาผู้ประสบเหตุ
อีก สิบเอ็ด นายยังคงส่งกำลังใจและยังคงรอคอยด้วยความหวังนะครับ
และอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วมีผู้เสียชีวิตที่ก่อนหน้านี้เราทราบกันไป
และที่คุณขวัญได้เล่าไปคือเจ็ดศพด้วยกัน วันนี้การค้นหาเดินหน้าต่อเนื่องครับ
ต้องทำงานแข่งกับเวลายิ่งล่าช้าไม่ได้ครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
เปิดเผยถึงแผนการกำลังค้นหานะครับโดยมีการตีเป็นตารางการค้นหาพื้นที่ทางทะเล
แล้วมีเรือหลายๆลำเนี่ยนะฮะในการประจำการค้นหาเดี๋ยวดูข้อมูลกราฟิกนี้หน่อยครับ
จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น คุณผู้ชมดูหน้าจอนี้แล้วไปพร้อมกันกับผมครับ
บริเวณตอนบนของภาพจะเห็นว่ามีเรือหลวงประมาณสี่ลำ ซ้ายสุดคือเรือหลวงตากสินครับ
เรือหลวงตากสินจะค้นหาพื้นที่ สอง และ สี่ ตารางตรงนั้นนะครับ
เรือหลวงที่อยู่ด้านบนสุดนั่นคือเรือหลวงกระบุรีค้นหาในพื้นที่ตารางคือสามและสี่
ถัดลงมาครับคือเรือหลวงนาราธิวาส เรือหลวงนาราธิวาสนั้นจะค้นหาในพื้นที่เลขสองครับ
ที่มีลูกศรชี้ออกมานะครับ ส่วนเรือหลวงลำล่างนั่นก็คือเรือหลวงนเรศวร
จะค้นหาในพื้นที่เลขห้าและเลขหกครับบริเวณจุดนี้เนี่ยนะครับ
ครอบคลุมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พูดง่ายๆ ใกล้กันกับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางลงนั่นเอง
ก็ตีกรอบล้อมไว้ตรงนั้นแล้วคาบเกี่ยวยาวถึงอำเภอประทิวที่ชุมพรด้วยครับ
ขยับลงมาจะมีเรือต่อครับเรือต่อหนึ่งหนึ่งสี่และเรือต่อสองเจ็ดศูนย์
เรือตอนหนึ่งหนึ่งสี่จะค้นหาพื้นที่ เก้า เอ ในตารางนั้นนะครับ และพื้นที่เลข สิบสอง
ครอบคลุมในจังหวัดชุมพร ส่วนเรือต่อ สองเจ็ดศูนย์ ขยับเยื้องลงมาด้านล่างของจอครับ
จุดนี้จะพื้นที่ตาราง สิบหก และ สิบเจ็ด ครอบคลุมจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่คือทางทะเล ในขณะที่การค้นหาทางอากาศยานครับ ค่ะ
จากทุกหน่วยงานก็ระดมกำลังกันครับขึ้นบินสำรวจตรวจสอบฮะ
บวกกับการค้นหาตามแนวชายฝั่งและการเดินเท้า ปูพรมค้นหาตั้งแต่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ
เข้าสู่พื้นที่จังหวัดชุมพรแล้วยาวไปถึงจังหวัดสุราธานี
คุณผู้ชมดูหน้าจอครับ พื้นที่ลากยาวอย่างที่บอกครับ
แต่ถ้าหากว่าเราวัดคร่าวประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตร
นี่รวมไปถึงพื้นที่เกาะทะลุจังหวัดประจวบด้วยนะครับ เกาะแก่งก็เข้าไปสำรวจด้วยเช่นเดียวกัน
เรายังหวังว่าจะมีปฏิหารจะมีผู้รอดชีวิตและได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว
นอกจากนี้มีเจ็ตสกีครับด้วยความเร็วและคล่องตัว หก ลำ
ร่วมสำรวจค้นหาและโดรนของบริษัทเอกชนออกปฏิบัติการภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เน้นย้ำนะครับว่าจนถึงตอนนี้การค้นหามีทั้งทางผิวน้ำ
ทางอากาศ ริมชายฝั่งแล้วก็ใต้น้ำแต่ทีนี้ประเด็นคุณขวัญคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ครับ
การสำรวจใต้น้ำไม่ง่ายเมื่อวานนี้เราเห็นภาพแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่มีภาพนิ่งเป็นภาพของเรือหลวงสุโขทัย
จมดิ่งสู่ก้นทะเลแล้วตั้งลำได้คล้ายกันกับกำลังแล่นอยู่บนผิวน้ำ
ที่บอกว่าเป็นภาพมาจากโซน่านะคะ อืมนี่แหละ ใช่ครับเนี่ยฮะ
จะมีทั้งภาพหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้
ดังนั้นการลงไปสำรวจใต้น้ำเพราะสันนิษฐานว่าถ้าเรือจมลงไปมีแรงดูด
จะมีคนติดลงไปหรืออยู่ค้างบนเรือด้วยหรือไม่ วันนี้ยากเหมือนกันครับ อืม ค่ะ
ความยากคือคลื่นลมแรงเดี๋ยวลองดูภาพคลื่นนะฮะ
วันนี้คลื่นแรงมากทำให้เรือหลวงบางรจันทร์เนี่ยเชือกขาด
ได้ขอยางกันกระแทกมาเสริมครับ อืม
เรือหลวงราวีจะลงไปทำงานก็ไม่ได้ครับ ค่ะ
วันนี้เรือหลวงนาราธิวาสก็มีปัญหาเรื่องเครื่องจักร
สุดท้ายแล้วต้องกลับมาซ่อมบำรุงก่อนแล้วค่อยออกไปปฏิบัติภารกิจต่อ
เพราะการจะส่งคนลงไปใต้น้ำเนี่ยก็ต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะ
เราจะไปดูเรื่องของร่างของผู้สูญหายรายที่เจ็ด
ที่ปรากฏว่าไปพบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
โดยเรือหลวงบังรจันทร์มีการทำการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้ว
แล้วก็ทราบแล้วว่าเป็นใครนะคะโดยร่างผู้สูญหายรายที่เจ็ดนี้นะคะ
จุดที่พบอยู่ห่างจากจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางประมาณสามร้อยเมตร
ผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ออกมาพบว่าเป็นร่างของพลทหารวรพงษ์บุญละคร
ซึ่งเป็นกำลังพลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
และตามขั้นตอนหลังจากพบร่างหลังจากนี้ไปก็คือการนำร่างกลับไปที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีเพื่อทำพิธีสดุดีเชิดชูเกียรติต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ คราวนี้สิ่งที่คุณแซคนัทวินได้รายงานสดไป
ในช่วงต้นแล้วก็ได้คุยกับทางพี่ทีมกู้ภัยเนี่ยนะฮะ
เรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็รับไม้ต่อการไปสำรวจแล้วพอเจอร่างเสร็จแล้ว
นำขึ้นฝั่งก็ต้องรับไปเพื่อส่งไปยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
ตรวจพิสูจน์นะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศการทำงานแบบนี้
แหละครับบรรยากาศที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานที่
บางสะพานประจวบคีรีขันธ์ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับมีทั้ง
ทีมแพทย์จากนิติเวชมีทั้งพิสูจน์หลักฐานผู้เชี่ยวชาญด้าน
การตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเขาระดมกำลังกันมาครับเดินทาง
มาที่มูลนิธิเพื่อเร่งพิสูจน์ร่างของผู้เสียชีวิตที่
พบเจอเจ้าหน้าที่ก็มีการนำป้ายห้ามเข้ามาติดตั้งเอาไว้แล้ว
ก็มีการวางรั้วเหล็กกั้นนะครับใครไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าเด็ดขาด
เราก็จะได้เห็นภาพแต่มุมกว้างข้างนอกนะครับ
เคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตเข้ามาที่มูลนิธิ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมขั้นตอน

ผ้าใบสีฟ้าก็จะมีการเตรียมเตียงอะไรต่างๆ

เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองร่างด้วยกัน
ย้อนกลับไปคือตอนบ่ายโมงสิบห้านาที
แล้วตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเกือบเกือบห้าโมงเย็นครับ
ทั้งสองร่างเป็นร่างที่ตรวจเจอเมื่อวานนี้
ก็คือใกล้กันกับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยจมหรือว่าอับปางนั่นเอง
ค่อนมาทางตอนใต้ของบางสะพานนะครับต่อกับพื้นที่ประทิวของชุมพร
มีรายงานจากการตรวจสอบสภาพศพในเบื้องต้นบอกว่า
ทั้งสองร่างนั้นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ก็บ่งชี้ได้ค่อนข้างชัดว่าสังกัดกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับ
มีคลิปเหตุการณ์ที่กองทัพเรือลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตจากเรือหลวงกระบุรีเนี่ย
กลับเข้าสู่ชายฝั่งด้วยเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ
นอกจากเราจะเห็นปฏิบัติการที่ทางมูลนิธิแล้ว
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อย
นี่ฮะ นี่ครับคุณผู้ชม กำลังพลจากเรือหลวงกระบุรี
ช่วยกันลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตที่เจอล่าสุดวันนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำร่าง นำขึ้นสู่เฮลิคอปเตอร์กองทัพ

ที่เห็นอยู่เนี่ยที่จอดอยู่นี้นี่คือบริเวณดาดฟ้าเรือนะฮะ ค่ะ

ซ้ายขวาหน้าหลังพอนำร่างขึ้นมาจากทะเล
แล้วนำขึ้นฮอเสร็จแล้วฮอจะยกตัวแล้วบินขึ้นฝั่งฮะ
จอดที่ชายฝั่งที่บางสะพานประจวบคิริขัน
แล้วก็จะส่งไม้ต่อให้กับทีมกู้ภัย
นำร่างนั้นไปพิสูจน์ยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
ที่เล่ามาตรงนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นกระบวนการขั้นตอน

มีกระบวนการและวิธีการอย่างไรนะครับ
ค่ะ ในขณะที่คุณคิงจริงๆก็ได้พูดไปช่วงต้นแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะในเรื่องของการที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเผย